พันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยคุณผู้ชมจำภาพเมื่อสักครู่ตอนที่เปิดภาพแรก ๆ เลยที่เป็นงานปาร์ตี้
แล้วก็มีบอสมินนี่อยู่นั่งข้างๆกันนั่นแหละคุณผู้ชม มีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้นอกจากการบุกตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กแล้วเนี่ย ครับครับ อ๋อฮะฮะ
คุณผู้ชมจำผู้การชนบุรีได้ไหม
ปีที่แล้ว มีเหตุอ่า เป้

แต่อันนั้นเป็นคนที่มาแทนคนนี้ใช่ไหม?
คนนี้คือพลตำรวจตรีกิจธเนศ
ที่โดนสั่งย้ายไปเพราะว่า
มีกรณีว่าท่านท่านไปสั่งเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาหรือเปล่า
คดีแน่เลยยิงในภูวิลล่า
ใช่ที่มีกลุ่มคนเนี่ยบุกเข้าไปในภูวิลล่า
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเมื่อ สิบแปด ตุลาคมปี หกห้า
ที่ย่านหาดจอมเทียนพัทยาเนี่ย
พอมันมีการทำร้ายร่างกายอะไรปุ๊บ

พลตำรวจตรีกิตธเนศผู้การชลบุรีณ
ตอนนั้นเนี่ยมีการไปเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา
ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
กระทั่งยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา

การสอบสวนลงนามคำสั่งให้ยุติเรื่อง
เนื่องจากพยานหลักฐานฟังไม่ได้ว่าพลตำรวจตรีกิตธเนศกระทำผิดวินัย
จึงนำมาสู่การฟ้องกลับบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวนะแปลว่าอะไรยี่สิบเอ็ดกันยา
คือรู้แล้วว่าท่านไม่มีมณฑินอะไรถูกไหม
คือหลักฐานไม่ได้ชี้ชัดไปว่าท่านทำผิดวินัยร้ายแรง
แต่ดอมจาก ยี่สิบเอ็ด แล้วทำไมท่านก็ไม่ฟ้องเลย

ทำไมถึงรอมาพอมาเป็นข่าวยี่สิบห้าเมื่อวาน
ค้นบ้านบิ๊กโจ๊กตอนเช้าปั๊บ
ไลน์บอกกลุ่มนักข่าวว่าเดี๋ยวจะมาที่โรงพัก
เพื่อที่มาแจ้งความกลับบ่ายเมื่อวาน บังเอิญ

พอดีหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่พอดีธรรมดานะ

พอดีพอดี พอดีเออมันพอดี

ไม่รู้ ก็ว่าไปตามข่าว เขามีสิทธิ์ หรือ ให้พิมพ์หนึ่งกับสองอีก

มันก็เลยกลายเป็นประเด็นคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรเพราะทางพลตำรวจตรีกิจธเนศนี่แหละที่บอกว่าโดนเด้งไปฮะจากผู้การชนไป
แล้วผู้การคนใหม่ที่มารับตำแหน่งนะตอนนั้นก็คือคนที่มีประเด็นเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่

นี่แหละจนเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีกิตธเนศซึ่งตอนนี้เป็นผู้บังคับการประจำกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ผู้การกิจธเนศท่านบอกว่าในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็เลยต้องมาใช้สิทธิปกป้องตัวเอง อืม
ไม่ได้ต้องการจะไปก้าวล่วงใครตนเองเนี่ยเป็นข้าราชการพอ ถูกกล่าวหาก็พร้อมเข้ากระบวนการตรวจสอบ อ่าฮะ
แต่อันนี้เข้าใจนะ คือแหมคนเข้าใจว่าท่านมีมนทินอะ อ๋อใช่
แต่พอสอบเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยท่านพ้นมลทินไงท่านไม่ ผิดไงมันก็เป็นเรื่องที่เออ
ท่านว่ายังไงเรื่องนี้ท่านว่ายังไงฟังจากปาก

ก็พร้อมที่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ

เสร็จสิ้นแล้วนะครับผลยุติว่าผมไม่ผิด
มันก็เป็นเรื่องที่ผมสมควรจะต้องได้รับความเป็นธรรมคืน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
ผมก็ใช้สิทธิ์ของผมตามปกติ
ครั้งที่แล้วที่ผมมาแจ้งความก็ตรงบังเอิญตรงกับคดีท่านผู้การ กำพลพอดี
ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมบังเอิญสองครั้ง

ข่าวเสียงสูงตลอดอยู่แล้วครับ
นะฮะคุณผู้ชมยังไม่หมดนะ

ถ้าใครเคยเปรียบว่าบิ๊กโจ๊กคือแมวเก้าชีวิตนี่อาจจะหมดชีวิตที่เก้าไปแล้ว

ในข่าวเช้าหัวเขียวว่าจะพอจะมีชีวิตที่สิบหรือเปล่า